ยังคงนำโดยเพื่อนรักอาตุ๊กเดือนเต็ม

พิธีเริ่มต้นขึ้นเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะ
ทั้งหมดได้รวมตัวการเก็บอัฐิ
แล้วก็เก็บอัฐิคุณอารินดานะคะชาปนสถานที่กองทัพอากาศ
วัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขนค่ะหลังจากนั้นเวลาประมาณเก้าโมงเช้าค่ะ
เดินทางกันต่อไปที่ท่าเรือวัดสนามชัยเหนือ เพื่อลงเรือไปลอยอังคารกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
บริเวณเกาะเกร็ดค่ะโดยมีพี่บินบรรลือฤทธิ์นะคะ
แล้วก็สมาชิกมูลนิธิร่วมกระตันยูรอรับอัฐิพร้อมกับช่วยเหลือในทุกด้านในการไปลอยอังคารในครั้งนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะอาตุ๊กเดือนเต็มบอกว่าตั้งใจจะเลือกสถานที่ที่เกาะเกร็ด
จังหวัดนนทบุรีแห่งนี้นะคะเห็นเพราะว่ามีความสะดวก
แล้วก็ตรงกับความตั้งใจของคุณอารินดาเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
คุณอารินดาเป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของความเรียบง่ายสบายนะคะ
อยากจะทำตามนิสัยของอลินดาค่ะอีกทั้งที่จังหวัดนนทบุรีก็เป็นบ้านเกิดของอลินดาด้วย
ก็เปรียบเสมือนได้ส่งเพื่อนรักกลับบ้านนั่นเองค่ะ
เสร็จสิ้นพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ อืมนะคะ ก็ผลงานของพี่ลินดาก็ยังอยู่ในใจเราเสมอนะคะ